เรื่องของความเชื่อความศรัทธากันบ้างดีกว่านะคะ
พ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมมาค่ะ
สองท่านนี้นะหลายคนก็มีความเชื่อความศรัทธา
รวมถึงพี่ตายอรไทยด้วยเช่นเดียวกัน

แล้วก็ไม่ใช่แค่พี่ตายคนเดียวเท่านั้นนะที่ศรัทธาพ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมมาค่ะ
เพราะว่าการเดินทางมาในครั้งนี้ของพี่ตายนะ
มีเรื่องเล่าด้วยคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
พี่ตายเนี่ยบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่า
มีแฟนเพลงของเธอนะว่าจ้างให้ไปร้องเพลง

ที่คำชโนธบอกว่าขอให้ลูกชายของเขาเนี่ย

หากสมดั่งที่ใจตั้งใจไว้
คุณผู้ชมค่ะดูภาพก็คงจะรู้แล้วนะคะ
มาแล้วนี่สอบทหารติดแน่นอน
เออคุณผู้ชมสมหวังดั่งใจค่ะ
การเดินทางไปของพี่ต่ายค่ะก็คงเป็นคำตอบแล้วนะว่าแฟนเพลงคนดังกล่าวสมหวังหรือเปล่าลูกชายเขาสอบติดเรียบร้อยคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ค่ะก่อนร้องเพลงเนี่ยก็ได้มีการตั้งโต๊ะทำพิธีบวงสวงถวายเครื่องไหว้
พี่ตายนะได้มาในชุดไทยศิวาลัยค่ะสไตล์อีสานแพลวาสวมใส่สวยงามเลยนะ
มีสีเป็นสีม่วงกลีบดอกบัวค่ะต้องบอกว่าสวยงามมากแล้วก็ร้องเพลงถวายเสียงให้กับพ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมมาด้วย
โดยเพลงที่พี่ต่ายได้นำมาร้องนะคะก็มีเพลงกินข้าวหรือยัง ซีมาฮักหยังตอนนี้แล้วก็สิเทน้องค่ะให้บอกแน่เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันค่ะ อืม
ราบคอพระเสา กราบ
ถ้าทางจะถูกใจนะเพราะว่าอะไรทั้งรำได้ทั้งร้องเพลงถวายได้ด้วยคุณผู้ชมค่ะ
ก็ขอให้หมานมงแบบนี้ละกันแต่เรื่องนี้ย้ำนิดนึงเป็นเรื่องของความเชื่อไง
แต่ว่าคนที่เป็นแฟนคลับเขาได้สัญญาเอาไว้แล้วก็เลยต้องทำตามสัญญาแบบนี้แหละ
ใช่ค่ะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคุณผู้ชมนะ